มามาดูข่าวน้องนนทนนท์กันนะคะ

วันหนึ่งสามงาน โอ้งานเยอะมาก

สุขภาพแย่คุณผู้ชมก็เลยขอพักก่อนนะคะ

ที่สำคัญตอนนี้มีคนรู้ใจแล้วนะ

อะไรนะคะไปฟังทั้งหมดจากหนุ่มนนทนนท์กันเลยดีกว่าค่ะ

กันอยู่คุยนานไปเลยเพราะว่าผมก็รู้สึกผมไม่ได้รีบอะ

มันเป็นชีวิตแบบส่วนตัวของผมในส่วนของผมผมก็รู้สึกว่าเราทำงานนะครับเราทำงานก็อยากให้คนโฟกัสที่งานผม ของผมแหละครับ ก็ดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าปีนี้เราไม่ได้รับ สุขภาพหนูล่ะคะเป็นไงบ้าง หลังหลงอะไรเงี้ย
ในหนึ่งเดือนเรารับสักประมาณแบบยี่สิบวันหรืออะไรอย่างนี้ครับให้มีเวลาพักอยู่กับครอบครัวบ้าง
ค่ะนี่เดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ แต่ไม่รอรอดูกันก่อนนะคะว่าจะเลื่อนไม่เลื่อนเนาะ
เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่